นั่นก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะคะ
เรายิ้มได้ไม่กี่วันสิบกว่าสิบกว่าตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะ โฆษกสบคแถลงบอกว่า
พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเป็นห้าสิบสามราย
คือ ห้าสิบสาม รายเป็นผลมาจากที่เราไปตรวจเชิงลึก
แล้วก็เชิงรุกมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่ด่านตมสะดาวสงขลา
เฉพาะจุดนี้เป็นผู้ป่วยรายใหม่นะคะเป็นแรงงานต่างด้าว
เพิ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มก้อนเราได้บทเรียนจากสิงคโปร์
เราได้บทเรียนจากญี่ปุ่นเป็นระลอกสองที่เขามีการแพร่ระบาด
ซึ่งคนที่ได้รับเชื้อส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าว
สิงคโปร์ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูตัวเลขในไทยหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
หรือศูนย์สบคมีการแถลงบอกว่า
ในประเทศไทยพบผู้ป่วยรายใหม่จำนวน ห้าสิบสาม ราย
แบ่งเป็นชาวไทย สิบเอ็ด รายและคนต่างด้าว
ที่อยู่ในสถานที่กักขังของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสะดาวสงขลา

โดยชาวไทย สิบเอ็ด รายเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสามราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งรายติดเชื้อจากการไปสถานที่ชุมชน
และกลุ่มที่เป็นผลมาจากการค้นหาเชิงรุกที่จังหวัดยะลาอีกเจ็ดรายด้วยกัน
อันนี้เป็นชาวไทยค่ะ
ขณะที่ผู้ป่วยต่างด้าว สี่สิบสอง รายมาเป็นกลุ่มก้อนเลยนะคะ
เป็นชาวพม่า สามสิบสี่ ราย ชาวเวียดนาม สาม ราย ชาวมาเลเซีย สอง ราย
ชาวเยเมนหนึ่งราย ชาวกัมพูชาหนึ่งราย แล้วก็ชาวอินเดียหนึ่งรายด้วยกันค่ะ
ขณะที่มีผู้ป่วยก็รักษาหายกลับบ้านได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ด ราย
เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องเศร้าอีกหนึ่งวันนะคะ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มจากผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อีกหนึ่งศพค่ะ
ก็ตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ราย
รายล่าสุดนะคะเป็นชายไทยอาชีพรับจ้างมีประวัติคือคนในครอบครัวสี่คน
จำได้ไหมคะกลุ่มก้อนเลยนะ กลุ่มแรกๆเลยน้องสะใภ้พ่อแม่ ผู้เสียชีวิตก็ติดโรคเหมือนกันนะคะ กลุ่มแรกๆเลย
ผู้ป่วยเป็นชายรายนี้รายที่ห้าสิบเอ็ดของประเทศไทยเริ่มป่วย
มีอาการคือหนึ่งเมษายนคือมีอาการไข้ไอปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะ
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร
ตอนแรกเนี่ยผลออกมาคือปกติ คุณหมอก็เลยให้รับยา
แล้วก็กลับไปทานที่บ้านแต่อาการไม่ดีขึ้น
จนกระทั่ง สิบสอง เมษายนเกิดอาการคือไข้สูง สี่สิบ องศาเซลเซียส
หายใจลำบากเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง
ปรากฏว่าครั้งนี้ผลตรวจออกมาคือพบว่าติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้า
หลังจากนั้น สิบหก เมษายนอาการเริ่มแย่ลง
แพทย์ให้ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตในวันที่ยี่สิบสี่เมษายน
จากภาวะทางเดินหายใจล้มเหลวนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มาดูภาพรวมของประเทศไทยเบ็ดเสร็จค่ะ
พบผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าสะสมทั้งสิ้นนะคะ
หลักพัน สองพันเก้าร้อยเจ็ด ราย เดินทางกลับบ้านได้แล้วนะคะ
ราย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สามร้อยเก้า ราย
เสียชีวิตสะสมคือห้าสิบเอ็ดศพด้วยกันค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจเมื่อวานนี้
คุณหมอทวีสินบอกว่าการที่พบผู้ป่วยในสถานกักขังที่จังหวัดสงขลาก็คือแรงงานต่างด้าว สี่สิบสอง รายเนี่ย
เป็นผลมาจากในการตรวจเชิงรุกที่ให้เฝ้าระวังกลุ่มแรงงานต่างด้าว
ซึ่งทำไมถามว่าต้องไปเฝ้าระวังแรงงานต่างด้าวก็เป็นบทเรียนมาจากสิงคโปร์ไงคะ
คือตอนที่สิงคโปร์เขามีการแพร่ระบาดถูกไหม
และสถานการณ์เขาดูเหมือนว่าจะดีขึ้น
เขาก็เลยผ่อนปลนมาตรการต่าง
ทีนี้พอมาแพร่ระบาดระลอกที่สองกลายเป็นว่า
ผู้ป่วยที่เพิ่มมาเป็นกลุ่มก้อนแล้วเพิ่มมาต่อวันหลักพันเนี่ย
เป็นผลมาจากการเพิ่มของกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เป็นโรคโควิด สิบเก้า
นี่แหละค่ะเขาก็เลยมีการตรวจกลุ่มนี้มากขึ้น
สำหรับในประเทศไทยสำหรับผู้ป่วยทั้ง สี่สิบสอง ราย

ก็อย่างที่บอกไปไม่ใช่ชาวไทยแล้วก็เข้าประเทศแบบผิดกฎหมายทั้งสิ้น
แต่คุณหมอบอกว่าด้วยหลักมนุษยธรรมก็จะมีการดูแลรักษา
ซึ่งจากอาการภายนอกพบว่าผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย
อยู่ในวัยแรงงานมีสุขภาพแข็งแรงดี
แต่จะมีการเอ็กซาเรย์ปอดทุกคนเพื่อตรวจซ้ำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
บอกว่าการป่วยในกลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เนี่ย
ตอนแรกพบว่ามีบางรายป่วยคล้ายกับไข้หวัด
จึงนำไปตรวจพอไปตรวจเสร็จแล้วเนี่ยพบว่าติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
จากนั้นมีการขยายผลตรวจไปยังคนอื่นที่ถูกกักขังร่วมกัน
พบว่าป่วยเป็นกลุ่มก้อนค่ะก็เลยให้มีการกักตัว
เพื่อรักษาให้หายก่อนก่อนที่จะผลักดันกลับประเทศต้นทางต่อไปนะคะ
อกจากนี้ยังประสานไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ให้มีมาตรการคัดกรองแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง
แล้วอยู่ระหว่างการกักขังอย่างเข้มงวดเข้มข้นด้วย
มีคนไทยเดินทางผ่านแดนกลับมาจากมาเลเซียทั้งสิ้น สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
จำนวนนี้ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ ราย
ทั้งหมดจะถูกส่งตัวกลับภูมิลำเนาแล้วก็เข้ากระบวนการคือ
กักขังควบคุมตัวในสถานที่ที่ของรัฐจัดไว้ให้
แรงงานต่างด้าวซึ่งอย่างที่รายงานไปว่ามันมีต่างด้าวลักลอบเข้ามา
ติดมาจากต้นทางที่เข้ามาติดระหว่างที่เขาผ่านมา
ไทยแล้วหรือยังหรือไปติดจากเจ้าหน้าที่ตมที่อยู่ที่
นั่นไงต้องไปตรวจสอบไทม์ไลน์ย้อนหลังแล้วก็พฤติกรรม
ความเสี่ยงเขามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชม
นะฮะไปดูกันหน่อยนะครับจากกรณีกลุ่มต่างด้าวที่หนีเข้า
เมืองมาอย่างผิดกฎหมายจริงแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ทั้ง
หมดหนึ่งร้อยสิบห้าคนนะฮะไปอยู่ที่ศูนย์กักตัวผู้อ่า
ต้องกักตรวจคนเข้าเมืองที่สงขรานะรวมกัน
สิบห้า คนแต่ว่า สี่สิบสอง คนเนี่ยไปติดโควิด สิบเก้า นะ
ล่าสุดเนี่ยจากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังไปคาด
ว่าคาดว่านะฮะน่าจะได้รับเชื้อมาจากตำรวจตรวจคนเข้า
เมืองประจำด่านสะเดาของฝั่งไทยนี่แหละ คือก่อนหน้า
นี้เนี่ยสักประมาณ สองถึงสาม วันก่อนเราตรวจพบว่า
มสะเดาติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยสองคน
แล้วหลังจากนั้นตรวจเพิ่มพบอีกนะคะอีกสามคนกลาย
เป็นห้าคน นั่นแหละแล้วคือเขาทำงานอยู่แล้วเขาก็ติด
ไปแล้วไงระหว่างที่ยังไม่ตรวจเจอใช่ไหมทีนี้
ก็ทำงานก็เนี่ยตรวจจงตรวจจับคนนั้นคนนี้
ล้ชิดด้วยนะงาน ถูกต้องก็จะไปสัมผัสกันสุดท้าย
ก็อาจจะเป็นคนแพร่เชื้อให้กับแรงงานที่ผ่านด่านเข้ามา
นะฮะอย่างที่บอกว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่
สะดาวเนี่ยนะฮะเขาป่วยคนแรกแล้วก็ทำงานต่อไป
เข้าเวรนะเมื่อวันที่สี่เมษายนแล้ววันนั้นก็มี
การส่งตัวต่างด้าวเข้ามาสิบคนจากสภ.หาดใหญ่
ที่ศูนย์นี้ไปศูนย์กักตัวเนี่ย
แล้วก็มีการตรวจร่างกายก่อนจะเข้าห้องกักตัวกันไป
แต่คือก็ไปรวมกันอีกหนึ่งร้อยสิบห้าคน
ข้อสังเกตที่ว่าอาจติดเชื้อมาจากผู้หญิงชาวมาเลเซียหรือเปล่า

แล้วก็ไปชนคนงานเสียชีวิตหกศพเมื่อปีก่อน
ซึ่งถูกไปกักตัวที่ศูนย์นี้เหมือนกันวันที่สิบห้าเมษายน
ต่อมาเริ่มมีอาการปวดหัวปวดศีรษะกันไป
แล้วก็ถูกผลักดันกลับประเทศไปวันที่ ยี่สิบ เมษายน
จากนั้นพบว่าเป็นโควิดสิบเก้า
อาการสุดหนักลงสุดหนักลงจนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนก็พบว่าอาการก็หนักมาก
คาดว่าไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุหรือเปล่า

ผลตรวจของเขาเป็นลบไม่พบเชื้อแต่อาการก็ซุดลงซุดลงนะฮะ
สำหรับคนต่างด้าวที่ติดเชื้อเนี่ยแยกเป็นเมียนมาร์สามสิบสี่คน
เวียดนามสามคนมาเลเซียสองคนเยเมนหนึ่งคน
กัมพูชา หนึ่ง คนและอินเดีย หนึ่ง คนนะก็รวมเป็น สี่สิบ
พุ่งไปที่หกสิบสามรายพุ่งพลวดทันทีเพิ่มไปอีก
เป็น หนึ่งร้อยห้า รายจากเดิมหกสิบสาม เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้า ราย
ด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้เกี่ยวข้อง
ตอนนี้วางแผนอยู่ว่าจะรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้อย่างไร
เบื้องต้นก็จะมีการกระจายไปยังโรงพยาบาลสี่แห่งที่รองรับเอาไว้นะครับทั้งสี่สิบสองคน
จากสองข่าวที่เล่าไปเนี่ยทำให้เห็นความชัดเจนนะคะ
แล้วก็ความสำคัญของการตรวจคัดกรองคนที่เดินทางจากต่างประเทศ
เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญเลยนะของการแพร่ระบาด
เมื่อวานนี้เองค่ะก็มีคนเดินทางกลับจากต่างประเทศหมายถึงคนไทย
คือก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่ารองรับได้วันละสองร้อยคน
เมื่อวานนี้เกือบสองร้อยค่ะกลุ่มแรกเป็นกลุ่มคนไทยเดินทางกลับจากอิหร่าน
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเป็นคณะพระทุดงแม่ชีและญาติธรรมที่เดินทางกลับจากอินเดีย
กลุ่มนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ทั้งสองกลุ่มนี้ต้องกักตัว state quarantine นะคะ สิบสี่ วันเหมือนกันหมดค่ะ
กลุ่มแรกก่อนนะคะคณะพระทุดงและ ขออภัยนะคะ
คณะพระทุดงธรรมยาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รูป พร้อมด้วยแม่ชีญาติธรรมอีก สี่สิบเก้า คน
รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เดินทางกลับจากเมืองเกากาตา สาธารณรัฐอินเดียค่ะ
ดอนเมืองช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พาไปเฝ้าสังเกตอาการทันทีนะคะ
ก็คือการกักตัวสิบสี่วัน
แบ่งแยกสถานที่กักตัวสองจุด
คณะพระสงฆ์ถูกกักตัวที่โรงแรมในอำเภอบางบ่อสมุทรประการค่ะ
อยู่ในการกำกับการดูแลของพระสังคาธิการ
ส่วนแม่ชีและญาติธรรมถูกกักตัวที่โรงพยาบาลรัตนโกสินทร์
ย่านราชดำเนินนั่นเองนะคะ
การกักตัวนับวันที่หนึ่งก็คือวันนี้ ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยนะคะ
เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าออกไปก็บวกไปอีกสิบสี่วันนะคะ
วันที่ออกคือวันที่สิบพฤษภาคมค่ะ
ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเมื่อวานนี้เดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ

ตอนแรกตกค้างอยู่ในประเทศอีราน
หลังจากนั้นก็รอคอยมาเรื่อยจนได้เดินทางกลับถึงประเทศไทย

เช้าเมื่อวานนี้เป็นเด็กเล็กห้าคน
คือในยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยนับออกไปลบออกไปเป็นเด็กเล็กห้าคนค่ะ
ทั้งหมดผ่านการตรวจคัดกรองสุขภาพบันทึกประวัติ
ผ่านการผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง
เบื้องต้นไม่พบว่าใครมีไข้นะคะสำหรับกลุ่มนี้ยี่สิบเอ็ดคน
จากนั้นถูกไปกักตัวเฝ้าระวังโควิดสิบเก้าวัน
ขออภัยนะคะโควิดสิบเก้าจำนวนสิบสี่วันที่โรงแรมแถวพระรามเก้า
สำหรับคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
ทั้งที่มาลงที่สุวรรณภูมิและที่ดอนเมือง
ก่อนขึ้นเครื่องด้วยทุกครั้งสำหรับใครที่มีญาติ
ยังคงตกค้างอยู่ในต่างประเทศอย่าลืมนะคะ
กักตัวเหมือนกันทุกคนสิบสี่วัน